คณะทำงานของทางสอบสวนกลางที่จะตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย
จะเริ่มตรวจสอบแบบไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อครับ
ก็คงจะเริ่มต้นจากตรงนั้นไปก่อนนะครับ
แล้วก็คงไปสอบปากคำ
ผู้ที่เราปรากฏที่จะให้ข้อมูลเราได้นะครับ
แล้วข้อเท็จจริงปรากฏถึงขั้นไหนนะครับ
ถ้ามันมีความผิดดำเนินคดีก็ดำเนินดำเนินการได้เลย
ครับ หมายหมายถึงว่าเราจะต้องไปดูว่า
ไอ้สติ๊กเกอร์ต่างที่เขามีการติดกัน
แล้วเขาบอกว่าจ่ายเงินเนี่ยเป็นรายเดือนรายเดือนเนี่ย
ไปจ่ายให้ใครแล้วเกี่ยวข้องกับทางตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ครับจริงเนี่ยเราคุยคร่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ต้องไปขอข้อมูลจากหลายท่านที่ที่ออกปรากฏตามสื่อนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็เหมือนเรื่องสืบสวน

อย่างเช่นอาจจะต้องขอข้อมูลจากคุณวิโรธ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
จริงหรือไม่กับ ต่อไปก็คือว่าแล้วใครเป็นคนรับสวยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คือถ้าปรากฏว่ามีการรับสวยมันก็คงจะเหมือนการดำเนินคดีปกติครับ พอดำเนินคดีไปแล้วถ้ามันเป็นกระบวนการองค์กรก็หาความเชื่อมโยง ครับ ครับ ก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานไหนอ่าอย่างเช่นเป็นหน่วยงานนี้กับหน่วยงานนี้หรือว่าหน่วยงาน
มองว่าเป็นกลุ่มของเฉพาะของตำรวจคนนี้กับพักพวก
ไม่น่าจะไปถึงระดับที่มันใหญ่กว่านั้นหรือว่ายังไงฮะ
ข้อเท็จจริงโดยละเอียดยังไม่เห็นครับแต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยมัน
น่าจะต้องเป็นกระบวนการเป็นองค์กรมันต้องมีคนเชื่อมกันแต่ว่าเชื่อมถึง
ใครอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอให้เราได้ข้อเท็จจริงให้หมดนะครับ ตอนนี้
ได้เท่าไหร่ทำเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเจอสักสี่ห้าเคสทำ
ไปก่อน แล้วถ้าสี่ห้าเคสมันเชื่อมกันได้แล้วขยายขึ้นไปอีกมัน
ก็เหมือนกับเหมือนกับเราไล่กระบวนการของกลุ่มองค์กรอาชญากรรมนะครับ
คือท่านเองท่านก็เชื่อว่าคงไม่ใช่แค่คนสองคนหรอกที่จะมา
นั่งทำกันแบบสติ๊กเกอร์แบบนี้แล้วเก็บเงินรายเดือนขนาดนี้
ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับไม่น่าจะเป็นไปได้ ครับ เรียนเรียนถามตรงตรงนะท่านคืออย่างนี้
เนี่ย ท่านท่านคิดว่า ตำรวจทางหลวงเนี่ยหรือว่าตำรวจหน่วยไหน
ก็แล้วแต่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมฮะที่เขาจ่ายเงินไปให้
ในแง่หนึ่งในวันนี้ถามว่าความเชื่อมันไปได้
แต่การดำเนินคดีมันนอกข้อที่จริงหลักฐานซึ่งเราเชื่อว่าเราน่าจะ
หาได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ย เราก็ให้ท่านผู้การปปไปรักษา
การแทนผู้การทางหลวงนะครับ แล้วก็ในส่วนของปอเองเนี่ยเราก็
คงจะทำคู่ขนานกับเจรนะครับคงจะมีสุ่มตรวจในเรื่อง
วันนี้ไปด้วยครับก็ก็เดี๋ยวข้อมูลหลักฐานมันคงจะไป
จบกันตรงไหนตรงหนึ่งครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนฮะท่านถ้าท่าน
มุมมองของท่านระหว่างที่ มีคนทำผิดกฎหมายแล้วเขาอยาก
จะทำผิดกฎหมายก็เลยมาจ่ายสวยหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย ใช้ช่อง
ทางกฎหมายเนี่ยไปเรียกรับสวยเรียกรับผลประโยชน์จากเขา กฎมันออกโดยคนนะถ้ากฎมันทำไม่ได้แล้วทำให้ปัญหามีปัญหาสังคมเนี่ย เราก็ต้องมานั่ง
คุยกันว่าเอากฎให้มันถูกต้อง แต่ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติ คุณต้องปฏิบัติตามหน้าที่โดยเคร่งครัด ครับ
ก็คือคนที่มีหน้าที่ดูแลก็ต้องเคร่งครัดตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ไหมฮะ ครับใช่ครับ อ่าเอาละ
ครับ ท่านครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับข้อมูล
ครับท่านแล้วก็ความคืบหน้าในการตรวจสอบคาดว่าจะใช้
เวลาสักประมาณกี่วันครับท่านน่าจะมีผลออกมาได้ ในเบื้องต้น
เราเรากำหนดกันไว้สิบห้าวันนะครับรายงานครั้งแรกครับ ก็เดี๋ยวคง
จะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องไปขอข้อมูลจากหลายท่านนะครับ อ่ารวมรวม
คุณวิโรธด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวคงจะติดต่อแล้วก็ไปขอข้อมูล
กันสิบห้าวันนับจากวันนี้ใช่ไหมครับท่าน ได้ครับอ่า ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับท่านครับ ครับสวัสดีครับท่าน ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะพลตรีวิวัฒน์ชัย
สังคะนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาค
ภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ
จริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ